กลับเรียนท่านประธานที่เคารพ ผม เสรีพิสุทธิ์เสรีรวมไทยครับ
วันนี้เป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
นายกรัฐมนตรีและคณะนะครับซึ่งมีผู้ที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจรวม
หกท่านด้วยกันนะครับ สื่อไม่ไม่ขึ้นแล้วครับ
ขออนุญาตนะครับท่านประธานขออภัยครับ ครับ เชิญนะครับ
ความมุ่งหมายของผมวันนี้ก็คือ อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรรมตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพียงท่านเดียวเท่านั้นนะครับ
เพราะฉะนั้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคฝ่ายรัฐบาลทั้งหมดเนี่ย
นะครับ ก็ควรไปหาข้าวกินได้แล้วนะครับ นะ
ไม่ต้องมารอประท้วงผม นะเพราะว่าท่านพลเอกประยุทธ์
ไม่ได้สังกัดพรรคไหนนี่นะ นะครับเพราะฉะนั้นไปหาข้าวหาปลา
ท่านได้แล้วครับ สำหรับญัตติ นะที่ผมจะอภิปรายในวันนี้นะครับ
บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลว ผิดพลาดบกพร่อง
ไร้ประสิทธิภาพไร้องค์ความรู้ไร้ภูมิปัญญา
ไร้วุฒิภาวะ ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบ ไร้คุณธรรมจริยธรรม
และไร้ความสามารถที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลหรือผู้นำประเทศอีกต่อไปครับ
ซึ่งจะมีพฤติการนะโดยย่อที่ผมจะกราบเรียนให้ทราบสั้นๆก่อนนะครับ
หกประเด็นด้วยกัน คือบริหารราชการแผ่นดินโดยไม่สุจริต ช่อฉน
กู้เงินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการสืบทอดอำนาจ จัดงบประมาณโดยไม่เข้าใจปัญหาของประเทศและประชาชน
ปรนเปรอแต่กองทัพเพื่อใช้เป็นฐานค้ำจุนอำนาจของตน ปฏิบัติหน้าที่ใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย
ไม่สนใจชีวิตความเป็นอยู่และความทุกข์ยากของประชาชน ใช้กฎหมายและอาวุธที่ซื้อจากภาษีประชาชน
เป็นเครื่องมือข่มขู่ปราบปรามประชาชน ริดรอนสิทธิเสรีภาพสื่อมวลชน
โดยไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนใดปฏิบัติเช่นนี้มาก่อน มีทั้งหมด หก ประเด็นนะครับ
ก่อนที่ผมจะกราบเรียนนะทั้งหกประเด็นนี้นะครับ
ก็จะขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับ
เพื่อให้พี่น้องท่านประธานหรือพี่น้องได้เข้าใจนะครับ
ที่มาที่ไปอะไรต่างนะครับ
ใน เรื่องที่เกิดนำนี่ครับ
ไม่ยอมเปิดผ้าสักทีนะฮะ ไม่
คือการที่ การที่คุณประยุทธ์เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นนะฮะ
ผมก็ญาตนะคิดว่าทุกคนทราบแล้วว่ายึดอำนาจมานะครับ
ซึ่งชาวบ้านเขาเรียกป้นอำนาจนะฮะ
เมื่อมาถึงก็เขียนรัฐธรรมนูลโกง
โดยนำสิ่งที่ต้องการโกงไปเขียนไว้ ในรัฐธรรมนูญนะครับ
ตั้งองค์กรอิสระเองนะฮะ
ไม่ต้องพูดตั้งใครยังไงนะครับ

เมื่อวันที่สิบพฤษภาหก

โพวิชี้วิกฤตองค์กรอิสระ

กกตปปชศาลรัฐธรรมนูญสอบตกกาวรูด

คุณประยุทธ์เป็นนายกตรีและตั้งองค์กรอิสระเองนะครับ

มีทหารติดตามหมดนะครับ
ผมก็เชื่อว่าทุกภาคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ
ที่เป็นปรปักก็ต้องโดนอย่างนี้นะ
แต่ทางที่ทหารจะถูกลงโทษกัน

เวลาเลือกตั้งเสร็จนับคะแนนนะครับ
พอยกบัตรเสรีรวมไทยมาเสียทุกทีนะครับ
แต่มีเวลานับคะแนนเลือกเลือกตั้งซ่อม
หรือว่านับคะแนนใหม่นะครับ
คะแนนผมก็กลับมาแต่ละหน่วยแต่ละหน่วย
มากขึ้นกว่าเดิมทุกครั้งนะ
เลือกตั้งเสร็จผมได้แปดแสนกว่าคะแนน
คะแนนจะพึงมีเจ็ดหมื่นหนึ่งใช่ไหมฮะ
แต่ให้ผมแค่สิบคนนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เอาเปรียบคนอื่นนะครับ
จนกระทั่งมาเป็นนายกรัฐมนตรี
เมื่อเป็นนายกแล้วเป็นไงครับ

ถูกผมสอบในฐานะประธานกรรมิการ

นำมาเสนอท่านประธานนะครับ
ให้ยุติยัตตินี้ท่านประธานก็เข้าใจดีก็ไม่สั่งการอะไรผม
นะครับพอให้อำนาจผมเต็มที่ต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานด้วยนะครับ
เมื่อท่านประธานไม่เล่นด้วยนะครับ ก็อารวาส นะในห้องกรรมาธิการ
ด่าผมลากเก้าอี้มานั่งข้างผมนะครับไปฟ้องผมมั่ง
นะครับข้อหาหมิ่นประมาท เสนอกรรมาธิการ ให้ถอดถอนผม
ยังไงก็ไม่สำเร็จนะครับ ยังไงก็ไม่สำเร็จ
สองเสียงสู้ไม่ได้ ส่งคนที่สามมาอีกนะครับ
ก็สู้ผมไม่ได้อีก ก็เลยมายื่นสภาเนี่ยนะครับ
ผ่านท่านประธานให้ถอดผมจากกรรมาธิการนะครับ
ผมก็รอวันนั้นอยู่รอแล้วรอเล่ามันไม่ถึงสักทีนะครับ
อยากจะให้ถึงนะฮะมันจะได้ รู้ว่าอะไรคืออะไรสักทีนะครับ
นอกจากจะเป็นนายกแล้วนะฮะ ก็เรียนตรงตรงว่า
ท่านนายกนี่ไม่ได้รู้กฎหมายเลย คำพูดผมไม่ได้ผิดหรอก
เพราะท่านเป็นทหารนี่ ไม่ได้เรียนมาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านหรอก
แต่เมื่อท่านอยากเป็นนายกท่านก็ต้องรู้กฎหมาย
นั้นท่านจะออกคำสั่งนะครับออกระเบียบที่ผิดพลาดมาโดยตลอด
รวบอำนาจนะครับคุมมันทุกอย่างนะครับ
ติดการสั่ง ไม่ฟังคนอื่นเพราะท่านเคยเป็นทหาร
สั่งทหารซ้ายหันขวาหันนะครับ มาเป็นนายกรัฐมนตรีก็นึกว่า
รัฐมนตรีประหลัดกระทรวงอธิบดีต่างๆนะครับ
นะเป็นทหารก็สั่งซ้ายหันขวาหันจะเอาแต่ใจตัวเองนะครับ
และพวกพ้องตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นในวันที่
เลือก ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ นะถ้า
ท่านประธานคงจะจำได้นะครับผมก็บอกว่าอย่างคุณประยุทธ์เหรอ
นะครับเป็นยามเฝ้าบ้านผมก็ไม่เอานะครับ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวด่าแขกมาบ้านผมก็เจอไม่หมดนะครับ
แล้วก็สื่อทั่วไปนะครับ สื่อทั่วไปนะยังบอกว่า
เมื่อรอปภเป็นประธานบริษัท นะครับ อันดับแรกก็คือกู้เงิน
หาเงินไม่เป็น อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ
คุณประยุทธ์ไม่เคยหาเงินให้ประเทศ นะมีแต่ผลาญเงิน
มีแต่กู้เงินทุกปีนะครับจนกระทั่งแบบนี้ได้ฉายาไว้
และนักกู้แห่งรุ่มน้ำเจ้าพญาไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย
เป็นคุณสมบัติที่ พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้นะครับ
เพราะถ้าเป็นไปแล้วเป็นไปจะทำให้ประเทศชาติเสียหาย
เป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับขึ้นหัวข้อแรกที่ผมจะอภิปรายนะครับ
ประเด็นแรกที่ผมจะอภิปรายก็คือกู้เงิน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการสืบทอดอำนาจ
มันเป็นยังไงครับกู้เงินไปใช้สืบทอดอำนาจนะครับ
ตั้งงบประมาณเกินดุลทุกปีครับ ลองดูนะครับ
ซ้ายมือนะครับคุณประยุทธ์ ตั้งงบประมาณตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับ
พอยึดอำนาจ ยี่สิบสอง พฤษภาห้าเจ็ด ปีก็ตั้งงบประมาณ ห้าแปด จนถึงปี หกห้า เนี่ยนะครับ
นะผมคงจะไม่ลงรายละเอียดมากนะฮะ ห้าแปดก็ตั้งสองแสน ล้านล้าน
สองแสนห้าหมื่นล้านล้านนะครับ ห้าเก้าเป็นสาม สามเก้าล้านล้านนะครับ
เรื่อยมาจนกระทั่งปีหกสองเนี่ยสี่แสนห้าหมื่นล้านล้าน
ปีหกสาม ห้าแสนเจ็ดหมื่นล้านล้าน แถมกู้เงินแก้ปัญหาโควิดอีกหนึ่งล้านล้าน
ปีหกสี่นะครับหกแสนแปดพันกว่าล้านล้านบาท
แล้วก็ปีหกห้านี่เจ็ดแสนล้านล้านบาทนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ย
คุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย กู้เงินมาทั้งหมด ห้าล้านสาม แสนแปดพันล้านล้านบาทนะครับ
ถ้าไปเยียบเทียบกับนายกรัฐมนตรีท่านอื่นก่อนหน้านั้นคุณยิ่งลักษณ์สามปีอาจจะเทียบกันไม่ได้
พระครูยุทธ์นี่เจ็ดแปดครั้งด้วยกันนะฮะ
คุณยิ่งรักกู้มาหนึ่งล้าน สามแสนล้านบาท ท่านอภิสิทธิ์ หกแสนกว่าล้านล้านนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณประยุทธ์เนี่ยกู้เงินมามากนะครับเพราะอะไรฮะ
เพราะเวลาตั้งงบประมาณเนี่ยนะ ตั้งงบเกินดุล ทุกปีนะครับ
ก็รู้นะ ว่าปีหนึ่ง นะ ประเทศชาติจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับ
แต่ก็ตั้งมันเกินนะครับเพราะเอาเงินมาผลาญหมด
เพราะทุกอย่างมันมีคำตอบนะฮะยิ่งมีงบประมาณใช้มากอะไรต่าง
ผลประโยชน์ก็มากเงินทอนก็มากอะไรต่างแล้วนะนะครับ
นะแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือคนกู้นี่ไม่ต้องใช้หนี้
เมื่อพ้นแล้วไปแล้วอะไรต่างเนี่ยใครมาดำรงตามหน่วยนะ
ยกตรีแทนนะก็จะต้องเป็นคนใช้แทนใช่ไหมฮะ
ซึ่งผิดกับพี่น้องประชาชน ใครกู้ก็ต้องใช้หนี้
ไม่ใช้เขาก็ฟ้องร้องนะยึดทรัพย์ล้มละลายไป
แต่คนมาเป็นนายกตรีเนี่ยได้อภิษฎตรงนี้นะครับ
กู้แล้วไม่ต้องใช้นะครับประเทศจะเป็นยังไงกูไม่รู้
เสร็จแล้วก็ตบตูดไปเฉยนะครับ นะ กู้เงินนั่นนำเงินไปไหน
โอเคนะครับส่วนใหญ่ก็ไปใช้ในการบริหารประเทศนะครับ
นะแต่อีกส่วนหนึ่งครับก็เอาไป ใช้ในโครงการต่าง
ที่ไปใช้ซื้อเสียงล่วงหน้านะครับทำไมผมถึงบอกว่า
เอานำเงินไปซื้อเสียงล่วงหน้านะครับเพราะว่าแทนที่คุณประยุทธ์
จะนำเงินไปใช้ นะ ในเรื่องหลัก ในเรื่องหลัก
ของพี่น้องประชาชนเช่นจะให้ประชาชน เรียน
จนจบปริญญาตรีฟรีนะครับ หรือพี่น้องประชาชนเป็นหนี้
ที่เรียนมาเขาเรียกว่าหนี้กยศ นะจะยกหนี้ให้
เพราะเด็กเขาเรียนเขากู้เงินมานะครับ พอเรียนจบ
รัฐบาลไม่มีงานให้ทำ เมื่อไม่มีงานให้ทำ
ไม่มีรายได้ไม่มีอะไรก็ถูกฟ้อง นะ
คนกู้ก็ถูกฟ้องคนค้ำประกันก็ถูกฟ้อง
ไม่มีเงินใช้นะถูกยึดบ้านขายนานะครับ
เป็นหนี้เป็นสินกันทั้งหมดรัฐบาลไม่ได้สนใจเดียวแลเลย
รักษาพยาบาลนะครับ มันก็ควรจะต้องฟรีนะฮะ
เขาเสียภาษีมาทั้งปีทั้งชาติแล้วพี่น้องประชาชนนะครับ
ก็ต้องรักษาดูแลเขานะฮะในยามที่เขาเจ็บป่วย
หรือแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนที่เสียภาษีมาทั้งทั้งชีวิตเนี่ยนะครับ
เมื่อเขาแก่เท่าไปแล้วก็ควรมีบำนาน อย่างพวกเรา
ผมเป็นข้าราชการเกษียณมามีบำนาญ นี่ตอนมีเป็นสสนี่ก็มีเงินเดือนอีก
เดี๋ยวไม่ได้เป็นสอสอยังมีบำนานให้อีกท่านประธานคงทราบดีนะครับ
แต่พี่น้องประชาชนไม่มีเลยนะครับพอแก่ตัวแก่เท่า
ยิ่งจำเป็นต้องเดือดร้อนร่างกายไม่แข็งแรงสุขภาพไม่ดีแล้วนะครับ
รัฐก็ควรจะเลี้ยงดูเป็นไงครับหกร้อยบาท ให้หกร้อยบาทนะครับ
มันจะไปทำอะไรวันละ ยี่สิบบาทเลยนะครับจะไปทำอะไรได้นะครับ
นั้นเมื่อ คนแก่คนเฒ่าไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
ก็หนุ่มสาวลูกหลานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ต้องมาเลี้ยงดูนะครับ
เลี้ยงดูพ่อแม่ตัวเองใครไม่เลี้ยงล่ะนะครับต้องกตัญญู
พอเลี้ยงดูแม่พ่อแม่ตัวเองแทนที่จะไปพัฒนาดูแลครอบครัวนะครับ
ให้เจริญได้ ก็ทำไม่ได้หรอกเงินส่วนหนึ่งก็ต้องมาดูแลคนแก่อะไรต่างๆเนี่ย
แทนที่จะรัฐรัฐจะเลี้ยงนะครับ คนพิการมันก็ต้องมีบำนาญมีเงินให้เขานะครับ
แต่ว่ารัฐ นะรัฐบาลคุณประยุทธ์กลับนำใช้ เงินที่กู้มาทั้งหมดเนี่ย
ไปทำโครงการอะไรบ้างครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
ชิมช็อปใช้เราไม่ทิ้งกันกำลังใจ เราไปเที่ยวด้วยกัน
เกี่ยว พันปันสุข นะช็อปดีมีคืน
คนละครึ่งเราชนะมาตราสามสิบสามเรารักกัน
แล้วมืออื่นอีกโอ้โหชื่อหวานแหววโครงการดีเหลือเกิน
แต่เงินไม่รู้ถึงเท่าไหร่นะถูกโกงไปเท่าไหร่ระหว่าง
นะครับ เขาก็ไม่อยากใช้นะครับ

เป็นเรื่องของ การจัดทำงบประมาณนะครับ
เรื่องที่สองที่ผมจะอภิปรายก็คือเรื่องการจัดทำงบประมาณ
โดยไม่เข้าใจปัญหาของประเทศและประชาชน
ผมเห็นงบประมาณนะครับ ต่างๆทุก ปีที่ออกมา
ตั้งแต่สมัยคุณประยุทธ์เป็นนายกตรีเนี่ยนะฮะ
ผมไม่ได้ไปค้นเพราะเวลาผมไม่ค่อยมีนะให้ให้ลูกพักผมช่วยค้นมานะครับ
คุณประยุทธ์ก็เริ่มมาทำงบนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปีปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ปีละสองแสนห้าล้านล้านบาทนะครับเรื่อยมาจนกระทั่ง
ปีที่แล้ว สามแสนสามล้านล้านบาทนะครับ ปีนี้ลดไปหน่อย
รวมทั้งหมดคุณประยุทธ์นะครับตั้งงบประมาณใช้จ่ายมาเนี่ย

สามล้านห้าแสนล้านล้านบาทนะครับ อันนี้ ยังมีการทำงบประมาณกลางปี
เพิ่มเติมอีกสามครั้งนะครับ ในช่วงที่เป็นรัฐบาลคสชอีกสามแสนเก้าล้านล้านบาทนะฮะ
นี่คุณประยุทธ์ตั้งงบประมาณใช้งบประมาณมาขนาดนี้พอแล้วเป็นไงครับ
แทนที่ประเทศชาติเจริญ นะยิ่งขึ้นกับมีเรื่องการทุจริตมากยิ่งขึ้น
นะครับอย่างที่พี่น้องประชาชนเห็นอย่างที่ท่านประธานเห็นนะครับ
แล้วผมก็กราบเรียนอีกสื่อหนึ่งในฐานะที่ผมเป็นประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบของสภาเนี่ยนะ
เรื่องโอ้โหเยอะแยะไปทั้งหมดเลยครับข้าราชการทุจริตกันทั้งนั้นนะครับ
นะเยอะแยะมากไปหมดนะจนกระทั่งกราบเรียนว่าพยายามทำยังไงก็บริการพี่น้อง
ไม่ทันแล้วนะครับเพราะคนมันทุจริตกันนะฮะ
นี่ขนาดตั้งงบประมาณมาอย่างนี้นะครับแล้วเป็นไงครับนะ
งบแปดปีถ้าดูไปแล้วนะครับ มันเกินดุลทุกปีนะฮะ
การเก็บภาษีได้เท่านี้นะ แต่ว่าใช้จ่ายมากกว่านะ
ก็ เท่ากับประเทศมันล้มละลายเราไปเทียบ กับครอบครัวเราก็ได้ครับ
ครอบครัวเรามีรายได้เท่านี้ นะแทนที่จะใช้เงิน เท่าที่มีนะครับ
แค่เท่าที่มีก็แย่แล้วนะครับจะไม่มีเงินเก็บ
เวลาเดือดร้อนนะฮะจะไปรักษาพยาบาลก็ไม่มีเงินนะฮะ
อ้าว แทนที่จะใช้เท่าที่มีก็ไปกู้ยืมยืมสินมาซื้อรถซื้อบ้านผ่อนนู่นผ่อนนี่อะไรต่างๆอีกนะครับ
ผลที่สุดก็ถูกฟ้องล้มละลายนะครับ ต้องชดใช้หนี้อะไรต่างๆนะครับ
เพราะฉะนั้นการตั้งงบประมาณของ ของกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยครับ อ่า
ทุกท่านคงจะทราบดีว่ากรมต่างๆเนี่ย จะเป็นผู้ตั้งงบประมาณมานะครับ
ผมผ่านการเป็นหัวหน้าส่วนราชการมาก่อน ก็มองเห็นนะครับ
ก่อนหน้าผมเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะครับหรือแม้กระทั่งหลังที่เกษียณไปใหม่ๆนะ
ก็ยังสนใจติดตามอยู่และดูงบกระทรวงอื่นอื่นนะครับ
ก็ หมายความว่าก็เอาของเก่ามาปัดฝุ่นนะครับ
ทำเพิ่มไปนะครับมีงบรายจ่ายประจำอยู่
มีอะไรบ้างก็ว่าไปนะครับแล้วมีโครงการต่างต่าง
อะไรก็แล้วแต่จะคิดอะไรทำกันไปนะครับแต่สิ่งต่างๆนี่มันไม่ตอบโจทย์
ไม่ได้ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขเท่าไหร่เลยนะครับ
ผมก็อยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า พวกเราทุกคน เรียนหนังสือกันมา
เรียนมาจนหัวงอกแล้วนะครับ เรารู้ดีว่า มนุษย์เนี่ยต้องการอะไร
นะครับ มนุษย์เนี่ยสิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือปัจจัยสี่นะครับ
ปัจจัยสี่ก็คืออาหารเครื่องนิยมที่อยู่อาศัยแล้วก็
ยารักษาโรคนะครับแค่นี้เอง
นะครับถ้าคนมีสี่สิ่งนี้นะครับก็สามารถอยู่ได้อย่างสบาย
แต่นี้มันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับแทนที่จะตั้งงบประมาณ
นะตามที่ ผมฉายสไลด์ให้ท่านดูเนี่ย
ที่คุณประยุทธ์ใช้ไป ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ล้านล้านบาทแล้วเนี่ยนะฮะ
มันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะฮะ
ที่ไม่ยอมตั้งงบประมาณไปสู่พี่น้องประชาชนนะโดยตรงนะครับ
ก็เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่า มันมีเงินทอนนะครับ
มันมีเงินทอน นะ สมัยผมเป็นผู้กำกับจังหวัดมุกดาหารนะครับ
เวลาเขาสร้างถนนสร้างโรงเรียนสร้างอนามัย นะฮะ
ผู้ก่อการร้ายโจรมันเรียกจับค่าไถ่นะฮะ
เนี่ยบริเวณนั้นเวลาตั้งงบประมาณนะสร้างนู่นสร้างนี่เลย
ตั้งตั้งงบไว้เผื่อโจรด้วยนะครับไว้เผื่อโจรด้วย
แต่ผมเป็นผู้กำกับผมก็ฟาดเรียบหมด
ส่งตำรวจมาไปเป็นนะคนงานก่อสร้างก่อสร้างเดี๋ยวถึงเวลามันก็เข้ามา
ก็เรียบร้อยพอหมดนะครับนี่ก็ตั้งเขาเรียกว่าตั้งงบประมาณ
เผื่อโจรอันนี้ก็เหมือนกัน นั่นก็รู้ดีท่านก็รู้ดีนะครับ
ว่าทำอะไรต่างๆเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์บางอย่างห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำกันนะครับ
นี่เขาก็เรียกว่าตั้งงบประมาณไว้เผื่อโจรเหมือนกันนะครับ
เปรียบเทียบกันได้แต่ใครจะเป็นโจรบ้างผมไม่รู้นะครับ
โดยเฉพาะไอ้โครงการต่างๆนะที่มันตรวจสอบยากอย่างใต้น้ำเนี่ย
ขุดลอกคูคลองต่างๆขุดลอกแม่น้ำห้วยหนองคลองบึง นะ
แทนที่หน้าแรงมันจะขุดลอกกันนะครับมันไม่ขุดมาขุดตอนหน้าน้ำเนี่ย
ผลที่สุดก็โกงตรวจสอบกันไม่ได้เนี่ยเรื่องเข้าการพิการผมเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงไหนนะครับ ที่จะดูแลเรื่องปัจจัยสี่บ้าง
นี่เราพูดเรื่องการตั้งงบประมาณนะ นะกระทรวงไหนที่จะดูแลปัจจัยสี่บ้าง
กระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ ชื่อสื่อชัดเจนไหมฮะ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นะชื่อมันสื่อชัดเจน
เพราะฉะนั้นกระทรวงนี้ก็ต้องดูแลทำไงให้พี่น้องประชาชน
ในชาติ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยมีอาหาร มีเครื่องนุ่งห่มมีที่อยู่อาศัยนะครับ
ส่วนยารักษาโรคนะครับก็เป็นเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
โดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้โควิดนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องยิ่งได้รับงบประมาณนะครับ
ให้มันมากพอที่จะช่วยแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างได้
แต่ว่า งบประมาณกลับไปที่ไหนครับ
กลับไปที่กระลาโหม ฟาดเรียบเลยนะครับ

จะไปดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ครับเข้าไปสู่หัวข้อที่สาม

เพื่อใช้เป็นฐานค้ำจุนอำนาจนะครับ
ทำไมผมบอกกระโหมฟาดเรียบนะ

ท่านเป็นนายกตรีที่มาจากทหารนะครับ
ท่านรู้ดีนะครับ
ก็ สนับสนุนมันให้แก่ทหารเยอะแยะไปหมดนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ เห็นว่า
เป็นการใช้คำจุนอำนาจของตนมาดูสไลด์
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันเนี่ย
ผมไม่ได้เอามาหมดนะฮะท่านประธานนะเอาไม่ได้หมด

สิบเก้ากระทรวงกับสำนักนายกรัฐมนตรี นะ คุณประยุทธ์นี่ยึดอำนาจมาปีห้า
เจ็ด ทำงบประมาณปีห้าแปด นะกระทรวงกลาโหมงบประมาณอันดับ
สามเลย นะครับ นะ ปีห้าเก้าอันดับสามสูงกว่าคมนาคม
สูงกว่าสาธารณสุข พอตั้งแต่ปีหกศูนย์มาถึงปัจจุบันนี้
งบกระโหมอยู่อันดับสี่มาโดยตลอดนะครับ มันมีผลงานอะไร นะครับ
ไม่มีผลงานออกมาให้วัดชี้วัดได้เลยว่ากระทรวงกลาโหมมีผลงานอะไรบ้าง
เอาเงินไปแล้วก็ไม่มีผลงานนะครับ นะอันดับสี่
ผมเสียดายที่ผมไม่มีเวลานะครับงานผมเยอะผมเลยไม่ได้ไปดูก่อนที่คุณประยุทธ์นะครับ
กระทรวงกลาโหมอยู่อันดับไหนนะครับแต่เอาเฉพาะที่เป็นนายกเนี่ย
สองปีแรกอยู่อันดับสามนะแล้วหกปีต่อมานี่อยู่อันดับสี่
ถ้ายังอยู่ต่อไปนะฮะมันก็ยังอยู่อันดับสี่เนี่ย
ไปเรื่อยหรือไม่งั้นกระโดดขึ้นไปอันดับสามเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้
แต่เรื่องลดลงจะไม่มีหรอกนะครับนี่เมื่อมาเปรียบเทียบงบประมาณของ
กระทรวงกลาโหมกับกระทรวงอื่นๆนะครับ นะ
กระทรวงกลาโหมนะครับอันดับสี่ที่ว่า
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ที่ว่าควรจะต้องดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
ในเรื่องสุขภาพร่างกายอนามัยเจ็บป่วยนะยิ่งโรคระบาดมาอะไรต่างๆเนี่ย
จะได้งบมากมายกระโหมฟัดไปสองแสนสามพันล้านบาทนะครับ
สาธารณสุขได้เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน ล้านบาท น้อย
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ผมบอกจะต้องดูแลอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยเนี่ย
ให้แก่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ได้งบประมาณเพียง สองหมื่นสี่พัน ล้านนะครับ
น้อยกว่างบกระลาโหมเยอะมากมายมหาศาล
นะหรือแม้แต่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยได้งบ หกพัน กว่าล้านเท่านั้นเอง
นะนะครับ นี่ลองมาดูนะครับ งบกลาง นะครับที่มีอยู่ในกระทรวงต่างๆที่อยู่ในมือคุณประยุทธ์เนี่ย นะครับ
งบกลางปีนี้มีหก หกห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันกว่าล้านบาท เอาไปทำไมนะครับ
ไปใช้อำนาจของตัวเองทำไมไม่จัดการลงไปให้กระทรวงตะบงกรมเขา
ผมก็รู้ว่าเมื่องบประมาณเข้ามาแล้วการวิการตัดตัดตัดตัดตัดไปตอนนี้มันไปไหนไม่ได้แล้วก็ไปเข้างบกลางหมด
นี่ก็เป็นอำนาจของคุณประยุทธ์ที่จะใช้จ่ายไปสินะครับ แล้วใช้จ่ายไปไหน ไปเพื่อประชาชนหรือเปล่า ตรวจสอบได้หรือเปล่า
ไปตั้งห้าแสนเจ็ดหมื่นกว่าล้านเกือบหกแสนมากกว่าทุกกระทรวงทบวงกรมอีกนะครับ
กระทรวงมหาดไทยนี่อันดับสองประจำนะครับ ของปที่สองไอ้ปที่สาม นะ สาม สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันล้านบาท
โอ้โหกระทรวงนี้เดี๋ยวประกาศที่นู่นที่นี่เป็นภัยแล้ง ผมลงไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนลงไปดูสสผมนะครับ
ไปเยี่ยมผู้สมัครผมไม่มีสสเขตไปเยี่ยมนะครับ
จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ประกาศภัยแรงหมดนะครับ
เพราะอะไร เพราะจัดซื้อจัดจ้างนะครับใช้วิธีพิเศษได้ นะครับเงินทอนมันเยอะ นะฮะ
เพราะฉะนั้นงบกระทรวงมหาดไทยก็เลยเยอะไปเลยนะแต่ ส่วนงบกลาโหมในอันดับสี่
เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าผลงานไม่มีนะครับไม่ออกมาเป็นรูปธรรมเลยนะครับ
จะเห็นนิดนิดหน่อยก็มาแย่งงานคนอื่นเขาทำนะเดี๋ยวไปพัฒนานู่นพัฒนานี่
โควิดมาก็มาแย่งงานของกระทรวงอื่นเขานะงบประมาณตัวเองก็มาแล้วก็ตั้งงบประมาณใหม่อีก
เอาค่าเสี่ยงภัยอีกนี่คือทหารนะ นะทหาร วันพุธเป็นวันกีฬาไม่ต้องทำงาน
โอ้โหสุขสบายเหลือเกินข้าราชการอื่นเขาทำทุกวันนะครับ
ไม่มีวันหยุดราชการแต่ทหารวันพุธ เล่นกีฬาตีก๊อฟนะฮะ
เย็นๆเนี่ยท่านประธานผมกราบเรียนท่านนะผมชอบออกกำลังนะครับ
เย็นๆเนี่ยผมจะเดินออกกำลังเดี๋ยวนี้เขาปิดสวนสาธารณะ
ผมก็เดินออกกำลังวิ่งออกกำลังในซอยบ้านผมเนี่ย
หกโมงเป้งนะครับแท็กซี่คันหนึ่งจะขับเข้ามานะครับ
พอเจอผมปุ๊บก็เปิดกระจกยกมือไหว้ผม นะ
สี่ห้าครั้งทุกครั้งเป็นอย่างนี้หมดผมก็สงสัยแล้วนี่เป็นไง
ถามน้องเป็นไงสบายดีเหรอครับ เป็นไรล่ะเป็นทหารครับ
แล้วทำไมมาขับแท็กซี่นะก็ดีนะหากินครับก็
เที่ยงผมก็ออกมาแล้วครับงานไม่มีนะครับผมก็ขับรถตั้งแต่เที่ยงอะ
เช้าไปสำนักงานหน่อยเที่ยงผมก็ออกมาขับรถแท็กซี่
หกโมงก็กลับบ้านก็พอมีก็พอกินพอใช้ครับนี่นะครับ
คือทหารนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
เป็นกระทรวงที่มีความสำคัญนะเพราะประเทศเราเนี่ยนะครับ
เป็นประเทศเกษตรกรรมแทนที่จะได้รับงบประมาณสูงกว่ากลาโหม
กลับมาเป็นอันดับแปดนะครับ ที่สำคัญอีกการหนึ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนนะครับ
อีกอีกสองเรื่องในเรื่องงบประมาณสภากาชาดไทย
ผมทราบดีนะครับผมทราบดีนะ
เพราะผมบริจาคเลยโลหิตตั้งแต่นั้นตั้งแต่เป็นนักเรียนเตรียมทหาร
จนทั้งเกษียณอายุ ร้อยเจ็ดสิบ ครั้งด้วยกันนะครับ สภากาชาดไทยได้รับงบประมาณนะครับ
จากรัฐบาล แปดพันสองร้อย แปดพันสองร้อยหกสิบห้า ล้านบาท
มากกว่าอีกเจ็ดกระทรวงอีก มากกว่ากระทรวงการต่างประเทศวัฒนธรรมนะครับ
ดิจิทัลนะครับมากกว่ากระทรวงพาณิชย์
มากกว่ากระทรวงการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมพลังงาน เป็นไปได้เหรอครับ
ผมกลับเรียนตรงตรงเพราะไม่มีอะไรเลยสภากาชาติไทยนะครับ
หรือรัฐสภานี่ก็ตึงนะครับกราบเรียนท่านประธาน
รัฐสภาปีนี้ได้งบประมาณ แปดพันสองร้อย ล้านบาท นะครับ
เอามาทำอะไรรัฐสภาก็มีอยู่แค่นี้นะฮะ
กระทรวงอื่นเขารับผิดชอบพี่น้องประชาชนกันทั้งประเทศ ตำรวจก็รับผิดชอบชีวิตความเป็นอยู่ประชาชนทั้งประเทศ
นะครับรัฐสภาเนี่ยแค่ตึกเนี้ยนะครับ
ไม่ได้ออกไปไหนมานานมาไหนแล้วนะครับนะ
งบประมาณ แปดพันสองร้อย กว่าล้านบาท นะ
ผมไม่ทราบว่าค่าอาหารนะ
พวกผมเนี่ยวันละเท่าไหร่ขี้เกียจไปซอกแซกนะครับ
แต่รู้ว่าเยอะพอสมควรสงสารพี่น้องประชาชนนะครับนะ
ทำงานทั้งวันวันละสามร้อยบาทกรรมกรนี่นะครับ
เบี้ยประชุม การบริการเบี้ยประชุม ครั้งละพันห้านะครับ
มากไปไหมท่านประธานพันห้า นะ
มาเซ็นนั่งห้านาทีสามนาทีไปแล้วพันห้า นะครับ
คนอื่นก็ทำงานทั้งวัน สามร้อย สสเรานั่งในราชการ
ท่านไปดูนะครับ นั่งสามนาทีไปพันห้า นะครับ
อะไรกันนะครับมากเกินไปไหมครับสำหรับงบประมาณนี้
นี่ครับท่านประธาน ผมพกอยู่ตลอดเวลานี้ท่านประธานครับ
กุญแจห้องสอสอที่ให้ผม มีกุญแจให้ บอกอย่าทำหายนะ
ดอกละหมื่นกว่าบาท มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ยนะ
สภาใช้กุญแจห้องเนี่ยดอกละหมื่นบาทไม่รวมไอ้ไอ้แม่กุญแจนะ
กุญแจลูกเดียวหมื่นกว่าบาทนะครับถ้าผมทำหายผมต้องใช้ท่าน
นะครับหมื่นกว่าบาท ผมว่ามากไปนะครับ
เพราะฉะนั้นการจัดงบประมาณแบบนี้ ก็กราบเรียนตรงๆว่า
สงสารสงสารพี่น้องประชาชนนะครับ นะ
แล้วงบประมาณทหารที่ว่าเนี่ยนะ เอาไปไหน นะครับ
เอาไปไหนขึ้นต่อเลยครับ ภาพที่สิบเจ็ด นะครับ
ทหารก็เป็นทหารนี่ก็ต้องซื้ออาวุธ นะ ฐานบกก็รถถังนะ
อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ขึ้นให้ทันด้วยครับ นะ
เนี่ยทหารบกก็ต้องซื้อรถถังอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะ
คำพูดมีไม่ใช่คำพูดของผมนะครับในเน็ตต่าง
รถถังมาแล้วถึงก่อนวัคซีนอีก โอ้แน่นอนนะครับ
ถ้าทหารเรือก็ต้องซื้อเรือภาพขวา นะแถมเรือดำน้ำอีก
เสด็จพ่อรอเก้าบอกอย่าซื้ออ่าวไทยมันตื้น กูก็จะซื้อสักอย่าง
นะครับ นี่จะเอาลำที่สองอีก ปีที่แล้วก็ถูกต่อต้าน
ผมต้องลนลงลงไป หาพี่น้องประชาชนนะครับ
ให้ต่อต้านผูกโบนะไม่เอาเรือดำน้ำนะครับ
ปีนี้ก็จะเอาเอาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปพูดกันนะ
ว่าจะต้องถอนไม่ถอนยังไงนะ อ่าฐานอากาศอีกแล้ว
มาต้องมีเครื่องบินปกป้องนะครับกองทัพอะไรต่างต่างเหล่านี้
อ้ยอ้างการป้องกันประเทศทั้งนั้นนะครับ ผมระเบื่อเลยผลที่สุดเอาขึ้น
ภาพที่สิบแปดครับ ภาพสี่สิบแปดเป็นไงครับ เวลาไปซื้อของเขาเนี่ย นะ
ถ้าผมมีเงินผมก็จะซื้อของใหม่ ถ้าผมไม่มีเงิน
ผมก็จะไปซื้อของมือสองมือสามถูกต้องไหมฮะท่าน นะ
กองประเทศไทยก็เหมือนกัน อยากได้อาวุธ ไม่มีเงินเนี่ยนะครับ
เงินยังต้องกู้มาเลยไปซื้ออาวุธมันจะไปได้ของใหม่ของดีได้ไง
ก็ไปซื้อของเก่าที่เขาเลิกใช้แล้วนะฮะไปติดต่อตกลงเขาซื้อมา
เขาก็ปะผูทาสีให้มานะครับ อ่าส่งมารถถัง นะครับ
เครื่องบินเรือรบอะไรต่างๆผลที่สุดมาใช้ ไม่กี่ปีแล้วครับ
ใช้ไม่ได้ มันไม่มีลบราค่าฟันไม่มีกันไหนไม่ได้ใช้ไปไหนเนี่ย
นานนานจะฝึกรบ กับเขาสักทีนะฮะ พอคันนู้นเสียก็ถอดอะไรไปใส่
คันนู้นคันนี้สลับไปมาจน เหลือแต่ซากไม่มีที่เก็บนะครับ
ภาพขวามือเอาไปทำอะไรครับ เอาไปทิ้งทะเลนะครับ
เอาไปทิ้งทะเลนะ ทำให้ปะการังขึ้นภาพที่สิบเก้าครับ
สำหรับปีงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ นะ ปีที่แล้ว
ต้องถอยไปนะฮะต้องถอยไป เผลอไม่ได้ปีหกห้าเอามาอีก
นะครับ นี่สื่อผู้จัดการมาที่สิบเก้ากรกฎาคมหกสี่นะครับ
บิ๊กตู่สั่งถอนงบเรือดำน้ำ
เวลางบมันเข้าสภานะเราก็บอกไม่จำเป็น นะฮะ
กองทัพก็ไม่ยอมถอนนะครับ กองทัพก็ไม่ยอมถอน
เอาเอาจนได้นะครับ ผมก็รู้ว่าไปเข้าการวิธีการมือฝ่ายค้านก็แพ้
นะครับ ก็ต้องว่าแต่ก็ต้องว่ากันไป
แต่ผลที่สุดนะ ตัวนายกเองเนี่ยนะ
คงจะทนกระแสสังคมไม่ไหวนะครับก็ต้องสั่ง
ถ้าให้ฐานเรือนะครับถอนงบเรือดำน้ำซะ เห็นไหมฮะ
เป็นนายกสั่งได้สั่งถอนสั่งได้ แล้วทำไมตอนเอาเข้าเอาเข้ามาทำไมครับ
เพราะงบเรือดำน้ำเป็นงบกลาโหม ตนเองเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ถ้ามันไม่เหมาะไม่ควรมันก็ไม่ควรให้ผ่าน
เข้ามาถึง นะถึงสภานี้ใช่ไหมฮะ
ควรจะตัดออกไปตั้งแต่ต้นแล้วเรือดำน้ำมาทำไมอีกมันฝืน
ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนไม่จำเป็นต้องใช้ แต่นายกก็ยอมให้ผ่าน
เพราะอะไรเพราะใช้งบเนี้ยต่างเหล่านี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำเรือรบเครื่องบินรถถังใช้เป็นฐานค้ำจุนอำนาจของตน
เพราะทุกอย่างเนี่ยมันมีเงินทอนทั้งนั้นนะครับ พอถอยรุ่งขึ้นนะครับ
ทหารเรือก็ตอบรับเลยนะครับ ทหารเรือถอย จัดซื้อดำน้ำสองลำ นะครับ
หมายเลขสไลด์ยี่สิบนะครับ ทหารเรือถอย นะฮะ
จัดซื้อเรือดำน้ำสองลำพอผู้บัญชาสั่ง นะครับ
ทหารถอยได้นะครับแต่ยังมีคำ
บรรทัดล่างนะโผล่อีกงบยานไร้คนขับ สี่พัน ล้าน
มันจะซื้ออะไรกับนักกหนา ขึ้นยี่สิบเอ็ดครับ
ทร ยี่สิบเอ็ดทรแจงแผนยุทโธปกรณ์ยุคใหม่
อากาศยานไร้คนขับต้องมีโอ้โห ใช้คำพูดต้องมีเลยนะครับ
พวกนี้เป็นใครพวกแถลงนะครับนะ
ผมไม่ได้ตั้งใจเอาภาพเข้ามานะครับ นะ
เวลาผมเรียกเข้ามาในการวิธีการเนี่ยนะครับ
ผมเนี่ยนักเรียนเตรียมหารุ่นแปด นะ
ผบอภิรัตน์เนี่ยรุ่นยี่สิบ ผบใหม่เนี่ยรุ่นยี่สิบสาม
นะครับเพราะฉะนั้นผบเหล่าทุกเหล่าเนี่ย
ห่างกับผมสิบห้าปีสิบหกปีมากกว่าผมกับท่านประธานที่อีก
นะครับฉะนั้นผมมองดูพวกนี้เด็กๆหมดอะ
นะครับเข้ามานี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นะครับกูจะเอาอย่างเดียวนะเหมือนเด็กนะ
อยากได้ของเล่นต่างต่างน้องไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของ
ประเทศชาติและประชาชนเลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้อง
พูดนะครับขึ้นสไลด์ยี่สิบสองซะ เรื่องเกณฑ์ทหารนะครับ
ไม่พูดไม่ได้นะครับเรื่องเกณฑ์ทหาร นะครับ
บอกประเทศต้องมีทหารต้องเกณฑ์เกณฑ์มันตลอดนะครับ
ในบนสไลด์นี่ผมเอามาตั้งแต่ปีหกสี่นะครับ ให้ปีปีห้าสี่
แสงผมไม่ชัดปีห้าหกนะครับ ห้าหกเกณฑ์มาเก้าหมื่นสี่
พอห้าเจ็ดเกณฑ์มาแสนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ยืนแสนมาตลอด
นะครับมาปีหก หกสามนี่เก้าหมื่นเจ็ด ปีหกสี่เก้าหมื่นเจ็ด
ยอดทหารไม่ลดลงเลยทหารเกณฑ์ไม่ลดลง นะครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าทหาร เอามาทำไมและเกอะไรกันเยอะแยะนักหนา
ผมพูดผิดไปขออภัยประชาชนก็ไม่รู้หรอก
ว่าเกณฑ์มาทหารมาทำไมทหารก็อ้างมีความจำเป็น
แต่ผมมารู้นะครับเพราะผมนักเรียนเตรียมทหารเพื่อนผมมีครบสี่เหล่า
นะครับรู้เห็นหมดนะครับว่าอะไรคืออะไรนะครับ
เกณฑ์มาตั้ง เก้าหมื่นเจ็ด นะฮะ แล้วเกณฑ์ไปไหน
ท่านต้องดูข้างล่างข้างล่างนะฮะ ที่มีกลมๆห้าดวงนะ

ถามว่า เฮ้ย สำนักงานปลัดเจ็ดร้อยแปดสิบสามคนเอาฐานไปทำอะไรเนี่ย
ไปรบกับใครสำนักงานปลัดมีหน้าที่รบด้วยเหรอ นะครับ
เราพูดเอาเฉพาะหลักนะหลักเนี่ยยังไม่ว่ากัน
เอาไปทำไม เอาไปรับใช้สิอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นทหารทั้งหมดที่เข้ามาอยู่ตามเกณฑ์มาทั้งหมดเนี่ยนะ
ผมกราบเรียนท่านประธานท่านท่านประธานก็รู้
อายุมากกว่าผมประสบการณ์มากกว่าผม ย่อมรู้ดีกว่าผม นะครับ

หนึ่งตอน เกณฑ์ทหารท่านก็รู้ ท่านได้ยิน เคยใช่ไหมฮะ
หัวละสี่หมื่นห้าหมื่นอะไรต่างๆทำนองนั้นนะ
เริ่มแต่เกณฑ์ก็มีแล้วนะครับพอเกณฑ์มาได้แล้วเป็นไงครับ
เสื้อ เครื่องแบบนะครับกางเกง เสื้อในกางเกงในรองเท้าถุงเท้า
หมวกเข็มขัด เป็นเงินทั้งนั้นท่านกองทัพจัดหาหมด
กี่คนกี่คนกี่ชุดอะไรต่างหมดคนละกี่ชุดอะว่าไปนะนะครับ
เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นค่าใช้จ่ายค่าอาหารค่าเบี้ยเลี้ยงทหารเป็นเงินหมด
นะครับงบประมาณหมด ยิ่งเกณฑ์มาก ต้องใช้ค่าใช้จ่ายนะค่าใช้สอยอะไรต่างๆมาก
แล้วถามว่าจ่ายจริงหรือเปล่านะครับ ผมรู้ดีนะครับไปมึงเซ็นซะ
กลับบ้านไปกูรับเองเบี้ยเลี้ยงเยอะแยะไป
ผมมีนายทหารรุ่นพี่นะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนาม นะรักเคารพนับถือกัน
รุ่นพี่ผมสิบสองปี ผมยังไปมาหาสู่ตลอด สิบสองปี ตัวผมเกษียณมาปีนี้ปีที่สิบสาม
รุ่นพี่ผมเนี่ยเกษียณมาก่อนผมสิบสองปีเท่ากับเกษียณมาแล้วยี่สิบห้าปีนะครับ
ท่านนับดูอายุเท่าไหร่หกสิบก็เป็นแปดสิบห้า
ยังมีทหารรับใช้แปดคนท่าน
ขณะเกษียณมาแล้วยี่สิบห้าปีมาทหารรับใช้แปดคน
เป็นพลทหารบ้างในสิบบ้าง ไล่ทหารทั้งหมดเนี่ยมันจะมีทหารรับใช้เท่าไหร่ นะครับ
มันนี่ไงมันถึงต้องเกณฑ์ทหารกันนะครับ ถึงเกณฑ์ทหารกัน นะ
นอกจากเกณฑ์ทหารอย่างนี้แล้วนะนะครับนู่น
ส่งไป ให้ เช็ดบ้านถูบ้านกวาดขยะนะทำนู่นทำนี่จิกหัวใช้งานเลี้ยงกงเลี้ยงไก่อะไรต่างๆนะ
ไม่พอใจนะครับ ก็ซ้อมกระทืบเขา นะเสียชีวิตนะรูปซ้าย นะซ้อมซะเสียชีวิตเลยนะ
ต้องมานั่งกราบโหดกันนะไอ้ภาพกลางข้างบนก็ดูที่บาดแผล
มีหน้าทั้งคนซ้อมคน

บาดเจ็บด้วยขวาเหมือนกันนะครับ รูปร่างนี่นะข้างล่างนี่ไล่เตะไล่กระทืบไปเลยนะครับ นะไม่ใช่พี่น้องผมถ้าเป็นพี่น้องผมมึงมันน่าดูนะครับ
จังหวะผมหมด มีเรื่องตลกขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ
แต่เกี่ยวกัน นะนักข่าวหญิงของไต้หวัน นะ
นักข่าวหญิงของไต้หวันประธานาธิบดีไต้หวันก็เป็นผู้หญิงนะครับ
เขาคุยกับประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ดูเตอร์เต้นะครับ นะ
นักข่าวหญิงก็ถามว่าท่านจัดการปัญหาเรื่องเขตแดนกับจีนยังไง นะครับ
ประธานาธิบดีก็บอกว่าไม่เอาอย่างไต้หวันหรอก
เขาบอกยังไงล่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ซื้ออาวุธจากอเมริกันหรอกนะครับ นะ
นะสู้เขาคุยกับจีนพัฒนากับจีนดีกว่านะครับ
นักข่าวก็ยังสงสัยอีกนะ ประธานาธิบดีก็ถาม
คุณแต่งงานมีสามียังอะ เขาบอกแต่งงานแล้วมีสามีแล้ว
แล้วทะเลาะทะเลาะกันนะคุณสู้สามี สามีได้ไหม
นักข่าวบอกสู้ไม่ได้กำลังเขาน้อยกว่า
แล้วเคยคิดจะซื้อมีดไปสู้กับสามีไหมไม่เคยไม่กล้า อ่า
ก็คุณยังไม่กล้ากับสามีแล้วผมจะซื้ออาวุธไปทำไม
ไปสู้กับจีนเนี่ยในเมื่อผมก็รู้ว่าผมสู้จีนไม่ได้
แล้วผมจะซื้ออาวุธมาสู้กับจีนทำไมผมเอาเงินไปพัฒนาไม่ดีกว่าหรือ
นะครับนะนักข่าวจีนยังสงสัยอีกนะครับนะ
ว่าประธานาธิบดีชัยของเราไม่คิดแบบนี้เนี่ย ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
ก็บอกว่าใช่ดิเพราะเขายังไม่ได้แต่งงานนี่
ก็เลยไม่รู้รสชาติสามีภรรยามันเป็นไงบ้างนะครับนะ
ก็สรุปว่าของฟิลิปปินส์เขานะครับจะไปซื้ออาวุธกันทำไม
นะครับซื้อมาลบกันก็สู้เขาไม่ได้นะ
สู้เอาเงินมามาดูแลพี่น้องประชาชนมาพัฒนาประเทศชาติ
ให้เจริญกว่าไม่ดีกว่าหรือนี่ฟิลิปปินส์นะครับ นะ
และขณะที่เรากู้เงินงบประมาณมามากมากเนี่ยนะครับ นะ
เป็นไงครับ คุณประยุทธ์แถลงเองนะฮะเมื่อสิบห้าสิงหา
นะครับหกหนึ่งอาจจะก่อนเลือกตั้งนิดนึงนะครับ ประยุทธ์นั่ง
คนไทยไม่ทนต่อการทุจริตคนฟังดูแล้วอื้อหือ
ปราบทุจริตให้หมดไปจากประเทศไทยให้ได้
นี่ปีหกสี่ ปีที่แล้วนี่เองนะครับ
นายกยังประกาศชวนพี่น้องประชาชนและข้าราชการร่วมมือกันปราบโกง
จัดให้การปราบโกงนี่เป็นวาระแห่งชาติ
โอ้โหดูดีนะครับ ดูดี
แต่ไปดูผลทุกอย่างเนี่ยอย่าดูที่การกระทำนะครับ
ทุกอย่างต้องดูที่ผล ผลเป็นไงครับ
ผมจะเอาหกสี่เนี่ยหาไม่ได้นะครับได้แต่หกสาม
ดัชนีชี้วัด คะแนนเต็มหนึ่งร้อยนะครับ
ในโลกได้แปดสิบแปดคะแนนนะครับ
สิงคโปร์เพื่อนบ้านเราใกล้ๆนี้เองได้แปดสิบห้า

ได้ สามสิบหกคะแนน คะแนนเต็มหนึ่งร้อยนะครับ
ไม่ถึงครึ่งก็ต่ำต่ำกว่า
ครึ่งก็หมายความว่าเป็นประเทศที่
คนทั้งโลกนะไม่ใช่คนไทยนะคนทั้งโลกรู้ว่ารู้ว่า
ยังแพ้เกาหลีนะแพ้มาเลเซียแพ้อินโดนีเซียอีกนะครับ
คุณประยุทธ์ยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ห้าสิบเจ็ด นะครับ
เพราะฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยก็คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกอยู่ครึ่งปี
คุณนายกคุณประยุทธ์เป็นนายกครึ่งปีนะครับ อืม ได้คะแนนมาแปดสิบห้า นะครับ
ดีไม่ดีอะแปดสิบห้า ยังไงมันก็ดีกว่าปัจจุบันนะครับ
คุณประยุทธ์ปีแรก นะเป็นหัวหน้าคอสชเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย
คะแนนขึ้นมาถึงเจ็ดลดมาถึงเจ็ดสิบหกลำดับมันดีขึ้น
แล้วถ้ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะ ผมจะชมเชยคุณประยุทธ์
แล้วจะให้คุณประยุทธ์อยู่ต่อไปอีก อยากต้องการอยู่กี่ปีล่ะ
จากที่คุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยปีห้าเก้าเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่ง
ปีหกศูนย์เป็นเก้าสิบหก ปีหกหนึ่งเก้าสิบเก้าปีหกสองหนึ่งร้อยหนึ่งปีหกสี่ปีหกสาม
สูงที่สุดนะกว่าทุกยุคทุกสมัย

ยิ่งโกงนะครับ ยิ่งโกงกันมากที่สุด
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ถ้าปล่อยให้คุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะประเทศไทยมันยิ่งโกงมากขึ้นนะครับ
ขึ้นไปหัวข้อที่สี่นะครับ
ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย
ไม่สนใจชีวิตความเป็นอยู่และความทุกข์ยากของ ประชาชนนะครับ

ดูรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบเจ็ดสินะครับ ทำโดยคุณประยุทธ์เองนั่นแหละนะครับ
อย่าบอกว่าทำโดยคนอื่นเขียนมาซะดีเลย
บุคคลย่อมมีสิทธิได้รับการบริการสาธารณสุขของรัฐนะครับ
วรรคที่สามนะ บุคคลย่อมมีสิทธิได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐ
โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แปลเป็นไทยว่าเมื่อมีโรคระบาด
หรือมีโควิดเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐนะครับ
ที่ต้องดูแลป้องกันพี่น้องประชาชนไม่ให้ติดนะ
จากโรคติดต่ออันตรายโรคโควิดนี่แล้วก็จะต้องรักษาด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีโรคโควิดระบาด นี่ครับ
รัฐบาลจะต้องส่งแมส หน้ากาก ป้องกันนะครับ
ให้พี่น้องประชาชนส่งมันทุกบ้านถึงบ้านหมด
จะบ้านละแผ่นมันไม่พอหรอกนะครับมีเท่าไหร่ส่งเข้าไป
ป้องกันโควิดอีกนะแว่นแว่นนี้เขาไว้มีไว้ป้องกันนะครับ
ส่งไปให้ชาวบ้านให้ถึงที่ถึงบ้าน
หน้ากากก็ คนละกี่อันห้าสิบอันร้อยอันก็ว่าไป
แว่นนี่ไม่ต้องหรอกครับคนละหนึ่งก็พอแล้วนะครับ

นะ ใช่ไหมฮะส่งไปนะครับ
แอลกอฮอล์ล้างมือครับ นะครับต้องส่งไปให้เขา
ต้องส่งไปถึงบ้านให้ทุกคนมันจะไม่ได้มาติดต่อนะ
นั้นที่มันติดต่อเพราะไม่ส่ง นี่ไม้ นะแค่ จมูก
ก็ให้ไปทำสวอปนะครับแล้วพร้อมเครื่องมือตรวจเองนะ
เป็นลบเป็นบวกผลนี่ไม่กี่ตังค์เลยนะครับ
ส่งเข้าไปให้เขาทุกครอบครัว เวลามีอาการไอ
ส่งยาไปให้เขานะครับ ไม่ต้องมีแล้วถึงเวลาใส่
เพราะเป็นเรื่องป้องกันทั้งนั้นนะครับ อืม หรือแม้กระทั่ง จะนิยมของไทยบ้าง
เนี่ยฟ้าทลายโจรนะครับ กระชายขาวนะครับ
นี่เพื่อนสสพรรคเพื่อไทยก็มาแจกพวกผมหมดนะ
เครดิตภักดิ์เพื่อไทยด้วยนะครับที่มีน้ำใจนะฮะ
ผมก็ไปแจกชาวบ้านอีกทีนะครับแจกฟ้าทลายโจรแจกแต่
ผมไม่เคยได้รับจากรัฐเลยนะครับ ปวดหัวตัวร้อนกลัวเป็นไข้พารานะครับ
พารานะ นอกจากนั้น ไอ้ เครื่องวัดค่าออกซิเจนนะครับ
ส่งไปให้เลยไม่ต้องทุกคนนะบ้านละหนึ่งเครื่องพอ
ส่งไปให้ถึงนะครับ แล้วเรื่อง เมื่อเจ็บป่วยแล้วต้องรักษาพยาบาลนะ
วัคซีนต้องมีนะครับแล้วสถานการณ์ของวัคซีนในประเทศไทยเป็นยังไง
ผมคงไม่ต้องอธิบายผมก็ต้องพูดนะครับ
เพราะเดี๋ยวลูกภาคผมเนี่ยจะพูดแทนผมในรายละเอียดเรื่องต่างเหล่านั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ ก็เป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนใช่ไหมฮะ
นี่เมื่อรัฐ หรือคุณประยุทธ์ในฐานะหัวรัฐบาลไม่จัดการ
ส่งไปให้พี่น้องประชาชน นะพี่น้องประชาชนต้องซื้อเองไง
วักเองหมดใช่ไหมควักเองหมด
ก็แสดงว่าคุณประยุทธ์เนี่ยทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเจ็ด
เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะ ที่จะต้องไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือในการป้องกันและรักษาโรค
หรือไปฉีดวัคซีนเสียเงินทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
เอาใบเสร็จนะครับใบเสร็จที่ท่านมีอยู่
ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะใกล้บ้านที่สุดได้นะครับ
สไลด์ยี่สิบเก้าครับ นะ
จำนวนผู้ป่วย นะ

ผมไม่ยอมทันสมัย นะครับ
พอสไลด์ผมเนี่ยสสเป้มาให้ผมวันที่ยี่สิบเก้าสิงหา
เดี๋ยวบอกว่าเช้าวันนี้สามสิบสิงหาจะเอา ทันสมัยปัจจุบันมาให้เลย
โอ้ผมดูก่อนหน้านี้ เฮ้ย มัน ยอดผู้ป่วยลดลงเรื่อยเรื่อยๆนะครับ
มาดูเมื่อเช้านี้ สามสิบเอ็ดสิงหาคมลดลงอีก
มันแต่งตัวเลขนะครับแต่งตัวเลขกัน
เพื่อให้โกหกหลอกลวงพี่น้องประชาชนกันหมดว่า
ตอนนี้สถานการณ์โควิดมันดีขึ้นนะ
ยอดผู้ป่วยลดลงนะครับป่วยสะสมลดลงกลับบ้านได้มากขึ้น

เดือนกันยา หมดแล้วโควิดประเทศไทยนะครับหมด แต่ท่านลองดูดิ
เดี๋ยวอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จถ้าคุณประยุทธ์อยู่ต่อนะ
ตัวเลขมันก็ขึ้นได้ นะแล้วตัวเลขเหล่านี้ผมไม่ได้รับรองนะท่าน
ผมไม่ได้รับรองด้วยเพราะอะไร เพราะไอ้ผู้ช่วยสสที่ติดตามผมอยู่ทุกวันเนี่ย
วันนี้ก็อยู่ที่สภาเนี่ยนะ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว แม่ของแม่ยายก็ตาย
อาทิตย์ต่อมาแม่ยายก็ตายเพราะโควิดหมด นะครับ มันไม่ได้อยู่บัญชีเหล่านี้นะครับ
และยังมีอีกเยอะแยะที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีเหล่านี้เพราะฉะนั้นยอดโควิดนะ
ผู้ตายผู้เจ็บอะไรต่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นตามนี้หรอกครับ นะ
อันนี้ทำมาเพื่ออะไร นะเพื่อ เป็นประโยชน์ของรัฐของประโยชน์ของคุณประยุทธ์นะ
ในเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจเท่านั้นนะครับแล้วไปดูภาพขวามือนะครับข้างบน
ไปที่ไหนก็เตียงเต็มนะครับคนไข้ล้นหมอพยาบาลขาด นะ
ผมเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลยไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
ไม่ได้เป็นอะไร เป็นพลตำรวจเอกเสรีนะครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย
เดี๋ยวพักพวกเพื่อนฝูงที่รู้จักพี่น้องประชาชนโทรศัพท์มาท่านช่วยหาเตียงหน่อยเตียง
ช่วยเตียงหน่อยนะครับถ้ายากจนหน่อยก็ขอเตียงสนามหน่อยนะ
ถ้ามี ฐานะหน่อยก็ขอโรงพยาบาลหน่อยให้ผมช่วยติดต่อ
โอ้ผมก็ต้องเป็นภาระนะครับ ทั้งที่ผมไม่อยากให้ใครเอารัดเอาเปรียบใครนะครับ
อยากให้รัฐเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนทุกคนแต่ทำไงได้
ผมไม่รู้จะทำยังไงเขาขอร้องมาผมก็ต้องเป็นภาระนะครับ
ประสานติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตามยฐากรรมนะครับ
แล้วภาพซ้ายมือ เป็นไงฮะตายเป็นใบไม้ร่วงไม่ใช่คำพูดของผมนะครับ
มันอยู่ใน ภาพถ่ายนะที่ส่งต่องานนี้รู้สึกช่องเจ็ดนะครับ
เนี่ยตายเป็นไม้ไม้ร่วงหดหูตายกลางถนนบนทางเท้าก็มี นะครับ
ภาพขวามือเผาจนเมนพังนะครับศพผู้ป่วยโควิดเนี่ยนะ
เผาจนไม่มีที่จะเผานะครับ นะ นอกจากจำนวนผู้ป่วยที่พูดเมื่อกี้แล้วนะครับ
ขึ้นแผ่นที่สามสิบนะ เป็นไงครับ พอ มีโรคระบาดขึ้นมาปุ๊บ
การบินไทยขาดทุนสะสม
หนึ่งแสนสี่หมื่นล้านบาท นะครับ กลุ่มโรงแรมมันตรา
ขาดทุนสองหมื่นแปด ล้านนะครับอันนี้เป็นหลักล้านนะ ถ้า
การท่าอากาศไทยหนึ่งหมื่นล้าน การบินแอร์เอเชียหกพันกว่าล้าน
บางกอกแอร์เวย์หกพันกว่าล้านนะครับ นกแอร์หกสามพันกว่าล้านนะครับ
เซ็นทรานะครับสามพันกว่าล้าน
ภาพขวามือข้างบนโรงแรมที่โคราชความจริงมันเยอะแยะนะฮะ
ผมก็พยายามหาภาคนู้นบ้างภาคนี้บ้างโรงแรมที่โคราช
ประกาศขายสองร้อยห้าสิบ ล้าน ท่านประธานสนใจไหมครับ สองร้อยห้าสิบ
นะครับเขายอมขายถูกๆแล้วนะ ข้างล่างหาดใหญ่ นะ
เซ็นทรัลยี่สิบหกปีปิดนะครับปิดต้องปิด ภาพต่อมาครับ

นี่แอร์เอเชียบอกศูนย์จนเงินหมด ประกาศไม่จ่ายเงินเดือน
พนักงานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับศูนย์จนเงินหมดแล้วนะครับ
นะขวามือร้านอาหารจุกโควิดพ่นพิษ
เจ๊งนับแสนลาย นะไม่ใช่ร้านเดียวที่ขึ้นมานะ เนี่ยภาพเดียวเนี่ย
แต่เจ๊งนับแสนลาย สยามสแควร์ผมเชื่อว่าทุกคนเคยไปเที่ยว
ถูกไหมฮะเคยไปเที่ยวเคยไปจับจ่ายใช้สอยอะไรต่าง
โอ้เป็นแหล่งที่จะกลางกรุงที่เจริญมากนะที่ดินเนี่ยมูลค่ามาก
มหาศาล นะต้องเงียบเหงานะปิดกิจการไปหลายล้านด้วยกัน นะครับ
พรรคพวกผมนะมีโรงหนังอยู่ต้องปิดโรงหนังไปนะครับ
ภาพขวามือก็ปิดกิจการไปแล้วนวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ล้าน
และยังมีอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับ ที่ผมจะ อยากนำเสน
แต่ไม่นำไม่สามารถนำเสนอได้เพราะมันเยอะเหลือเกินนะครับ
ก็เอาพวกที่ปิดกิจการเพียงเท่านี้นะครับนะจนประชาชนเนี่ย
คงจะมีข่าวนะครับการฟังการบริหารของคุณประยุทธ์
และขอย้ายประเทศก็มีนะครับเอาไม่ต้องเมื่อกี้เรื่องขาดทุน
ต้องเลิกจ้างคนงานต้องมาหาขายออนไลน์แล้ว
กระเป๋าเคยไว้วางศูนย์การค้าทั่วประเทศ ต้องเก็บหมด นะ
นี่กิจการของภรรยาผม ของลูกผมอะเป็นเจ้าของรีสอร์ท
ถูกปิดมาสองปีแล้ว ไม่มีรายได้นะครับ
แต่ยังต้องคงเลี้ยงนะพนักงานไว้อยู่บางส่วน
เพราะถ้าเปิดเมื่อไหร่ มันไม่มีคนจะทำงานไปหาก็ไม่ได้นะ
ก็ต้องยอมขาดทุนแล้วขาดทุนอีกนี่ไม่ต้องเอาไปไกลตัวนะ
ผมก็โดนนะครับ ภาพที่สามสิบสามครับ
โควิดเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
ต่อมาเรื่อยหกสี่นี้นะครับ
เมื่อไม่กี่เดือนนี้ แม่ท่านนายกประกาศไม่รับเงินเดือน
ภาพซ้ายมือนะครับไม่รับเงินเดือน
เดือนช่วยประชาชนสู้โควิด

เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะภาพขวามือนะครับ
ผมเอาเงินเดือนสอสอที่ผมมีอยู่ทั้งหมด
เบี้ยประชุมกรรมธิการทั้งหมดล้านสามนะครับ
ขณะนั้นนะล้านสามไปแจกพี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนหมด
ไม่ต้องมาประกาศออก ทีวีอะไรต่างๆนั้น
แต่วันนี้ต้องนำขึ้นมาสู่ให้พี่น้องประชาชนทราบ
ว่าคุณประยุทธ์เนี่ยประกาศไม่รับเงินเดือนสามเดือน
ผมก็ไม่ได้ประกาศอะไรสู้กับคุณประยุทธ์หรอก
แต่ในวันนี้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ประกาศ
ให้ทราบว่าคุณประยุทธ์นะเป็นนายกตรีโอมีรายได้ไม่รู้กี่ทางกี่ทาง
ช่วยแค่สามเดือนเท่านั้นเหรอผมช่วยหมดเลยนะครับ
เงินเดือนขณะนี้เวลานี้นะครับ
ถึงแม้ผมจะไม่ได้ไปเดินไปแจกเองเพราะโควิดมันหนักขึ้นนะครับ

คุณลองดูมาภาพซ้ายมือช่วงโควิดหนักๆ
ส่วนผมเป็นไงครับ
นุ่นใส่หน้ากากนะครับใส่แว่นตาลงไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนนะครับ
ไม่ต้องเท่อะไรมากหรอกใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นนี่แหละ

เดินเยี่ยมชุมชนนู้นชุมชนนี้ไปเรื่อย
ถ้าผมจะลงไปเองทั้งหมดมันไปไม่ทั่วถึง

ทำอะไรมาผิดพลาดบกพร่องคนเจ็บคนตายคนป่วย

ต่างมานิรโทษกรรมตัวเอง

ใช้เวลามากเอาอีกนิดหน่อยนะฮะ

ยังอยู่ในวาระเดิมเรื่องปฏิบัติหน้าที่
โดยใช้อำนาจขัดต่อบทบรรยัติเนี่ยนะฮะ

ฉบับปัจจุบันนี้มาตราสองร้อย
งองูกระบวนการยุติธรรม

ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ
โดยแก้ไขปรับปรุงกฎหมายตำรวจ
ปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับหน้าที่อำนาจ
และภารกิจของตำรวจให้เหมาะสม
และแก้ไขปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับ
การบริหารงานบุคคลของข้าราชการตำรวจให้เกิดประสิทธิภาพ
นี่มาตราสองร้อยห้าสิบแปดงอนะครับ

ในการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายตาม
มาตราสองร้อยห้าสิบแปดงวงเล็บสี่

ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้

นับแต่วันที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้บังคับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้บังคับเมื่อไหร่ครับ

ก็ไม่สามารถ ปฏิรูปตำรวจแก้ไข
กฎหมายตำรวจได้นะครับ
นี่ยังไม่รวมก่อนหน้านั้นตอนยึดอำนาจใหม่ๆผมจำได้นะ
ตั้งอดีตผู้จัดการทหารสูงสุดมาเป็นประธานปฏิรูปตำรวจ
ผลที่สุดก็ไม่ไม่เรียบร้อย
แล้วพอประกาศใช้รัฐมนุนฉบับนี้ก็เอาอีก
นี่สี่ปีกว่าแล้วนะครับไม่เรียบร้อยนะ
แล้วเป็นไง ตอนนี้ กฎหมายถ้าได้ติดตามก็โอเค
ผ่านมาแล้วนะครับเข้าสภาแล้ววาระหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เข้าสู่วาระสองนะครับในการแปรยติกัน
นะครับ มันมีร้อยกว่ามาตราในร้อยเจ็ดสิบสองไงเนี่ยนะครับ
แต่เพิ่งตาเพิ่งแก้ไขแปรยติไปได้สิบสี่มาตราเอง
ในวันที่ กฎหมายตำรวจเข้าสภา ตรงเนี้ยนะผมก็ยืนตรงเนี้ย
อภิปรายในเรื่องนี้ ท่านพรเพชรเป็นประธานที่ประชุม
เวลาอภิปรายมีเพียง เจ็ดนาที
ผมก็บอกท่านพรเพชร ผมเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติมาก่อนนะ
จะอภิปรายเรื่องกฎหมายตำรวจให้ผมเจ็ดนาทีเนี่ยไม่ไหวนะ
ผมขอไปขอมาได้สิบนาทีสิบนาทีจะไปพูดอะไรมาก
ผมก็สิบนาทีก็พูดพอสมควรนะนะแต่มันไม่ได้รายละเอียดมากนักนะครับ
แต่ผมก็ฝากพลโทวิษณุ
อดีตตำรวจเหมือนกันซึ่งเป็นสสลงไปเป็นกรรมาธิการ
ช่วยแปรยติด้วย แต่เขาจะฟังไม่ฟังนั่นเป็นอีกเรื่องนะครับ
แต่ในส่วนที่ผมอภิปรายนะ ผมก็เรียน ให้ท่านประธานทราบว่า
เนี่ยเอาสั้นๆนะครับ สักหนึ่งมาตราสองมาตรา นะ
สั้นๆ คณะกรรมการข้าราชการประกอบด้วย
นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นะสองก็เป็นบุคคลผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆสามก็
เจรตำรวจแห่งชาติรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะโดยตำแหน่ง
แล้วก็มีสี่นะครับ นะแต่มันประหลาดนะครับ
กฎหมายตำรวจเนี่ยก็ผ่าน ท่านรองวิษณุซึ่งเป็นมือกฎหมายผ่านกฤษฎีกา
มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะว่าหนึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตลสอง
ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเป็นรองประธาน
ไอ้ที่ผมประหลาดก็คือว่า ถ้าประธานไม่อยู่ให้การเลือกบุคคล
แต่งตั้งเลือกบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นประธานในที่ประชุมแทน
แล้วทำไมจะต้องมาเลือกคนหนึ่งคนใดเป็นประธานแทนเนี่ย
ผมตลกกฎหมายฉบับนี้ แล้วมีเรื่องตลกอีกเยอะแยะนะครับ
แต่ผมจะพูดตรงที่อีกเรื่องเดียวนิดเดียวนะ
มันจะมีข้อ กำหนดไว้ในกฎหมาย การดำรงตำแหน่งต่าง
กำหนดไว้ลงตำแหน่งภูมิกับกี่ปีรองผู้การกี่ปี
ถึงจะได้เป็นผู้การผู้การกี่ปีเรื่อย
ขึ้นไปจนถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ผมไม่เอา รายละเอียดตรงนั้นหรอกนะครับ
ที่ท่านจะกำหนดกี่ปีเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับเป็นสิทธิ์ของท่าน
แต่ว่า ผมเรียนตรงตรง
มันยังมีข้อยกเว้นอีกนะครับ
ถ้าหากคุณสมบัติไม่ครบถ้วนตามที่กำหนดไว้
ให้เป็นอำนาจของกตลที่จะพิจารณา ลงมติให้ได้
ดู เป็นกฎหมายยังมีข้อยกเว้นอีกเขียนไว้ทำไม
ผมถามท่านประธานช่วยฝากท่านนายกด้วยเขียนไว้ทำไม
เขียนไว้มีข้อยกเว้นให้มันวิ่งเต้นเส้นสายซื้อยศซื้อตำแหน่งกันอีกหรือ
นะครับ และอีกอันหนึ่งผมก็อยากจะถามท่านประธานผ่านไปทั้ง ไปให้ท่านนายกรัฐมนตรีด้วย
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ เป็นผู้บัญชา นะรัฐมนตรีทุกกระทรวงทบวงกรมอยู่แล้ว
ปกครองวิชาสั่งการได้ทุกกระทรวงทบวงกรม กระทรวงกลาโหมท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยเอง
ปกครองทั้งพลเรือนปกครองทั้งทหาร
ท่านยังมาเป็นประธานกต

เทวดานะครับ นะและ

และยังเป็นประธานกรรมการอีก

อะไร เดี๋ยวก็ตั้งกรรมการสอบ

นะครับเพราะฉะนั้นท่านนายก

ครับ เนี่ยนะ ตุลาการ
เขาก่อต่อเขาก็บริหาร

กาเป็นประธานกตนะครับ

อายการเลือก นะอดีตอธิบดี

ใครได้เป็นก็เป็นประธานกอ.

ไม่ได้ต้องนายกนะครับตำรวจ

ไม่มีปัญญาหรอกนะครับ

แล้วนะ นะแล้วที่
จะมีเรื่องในวันนี้ก็เพราะว่ามี

ข้อยกเว้นนะครับ

ผมไปเป็นบุคคลภายนอกนะ มี

นายหนึ่งนะครับ
เป็น รองผู้
กับ นะ เป็นผู้กำกับอ่า

กับนะจะเป็นผู้กำกับต้องสี่ปี

สองปีขึ้นแล้ว สองปีขึ้น
แหละ นะเป็นรองผู้กำกับ
เป็นรอง ผู้การ

ห้าปีนะครับ หนึ่งปี
ขึ้นแล้ว นะ เป็นรองผู้การ

แปดเดือนขึ้น นะครับ

นะ ต้องสองปีหนึ่งปี
ขึ้น นี่เป็นผู้จัดการนะครับ หนึ่งปี
ขึ้นเป็นผู้ช่วยอีกแล้วนะครับ ภาย
ระยะเวลานะครับ ห้าปี
ห้าตำแหน่งนะครับ
ผมถามว่า ท่านนายกตรี

รับผิดชอบไหมนะครับแล้วไม่ใช่มี

หลายคนที่พ่วงกันเข้ามา ผู้

พูดไม่ออกหรอกนะครับเพราะ
ท่านนั่งเป็นประธานหัวโต๊ะนี่ปล่อยให้มี

อย่างเงี้ยนะครับ แล้วตำรวจดีก็

ทำไม มันไม่ทำงานก็หรอก
นะครับ ในเมื่อมีอภิสิทธิ์
คนเช่นนี้ นะ

แทน นะเห็นไหมนครสวรรค์

หรอกนะครับ ฐานเลวไม่มีนะ

เร็วเท่านั้นนะครับ

ได้มันอยู่ที่หัวนะครับ

นั้นต้องรับผิดชอบนะ

นะ ปีละตำแหน่งตำ
ผมอยากรู้นะ

ประสบการณ์นะครับกว่าจะมี

การเนี่ยนะครับ นะแล้วไม่มี

ได้ไง มันก็ให้ลูกน้องทำ

จะไปเจริญได้ไง นะ

ให้อภิษฎชนนะมี

ห้า ใช้กฎหมาย

ปราบปรามประชาชน ขึ้นศาลที่หก
เลยครับ ซ้ายมือ
เนี่ยม็อบเด็ก โหมไล่บิ๊ก
ตู่ บิ๊กตู่ไม่ใช่ผมนะบิ๊ก
ตู่นายกนุ่นนะครับผมไม่มีคน
ไล่หรอกนะครับนะ
เด็กมาไล่บิ๊กตู นะก็ถูกจับกุมดำเนินคดี นะ ยัดเยียดมาตรา
สิบสองบ้างมาตราร้อยสิบหกบ้างนะครับ ผมทราบดีผมเคยไปวิชาการ
ตำรวจแห่งชาตินะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าว่าไง
ที่สิบว่าไงนะครับเอาละไม่พูดตรงนี้นะ แต่ว่าถูกยัดเยียดหมด
มาตราร้อยสิบสองมาตราร้อยสิบหก ซ้ายมือไม่ให้ประกันตัว ซ้ายมือล่า
ไม่ให้ประกันตัว แล้วก็ไปติดโควิดกัน ตอนนี้ในคุกติดโควิดกันละนาว
นะครับเรียนตรงตรงนะแล้วท่านรับผิดชอบอะไรนะครับนะถ้า
จำเป็นหรือที่จะต้องควบคุมตัวเขาจำเป็นหรือที่ต้องไม่ให้ประกันตัว
เขา ในเมื่อสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะครับเขามีสิทธิ์นะที่จะประกันตัว
ได้อะไรต่างต่างเหล่านี้นะครับ หลักทรัพย์ก็มีนะครับ หลักการประกันตัว
ไม่มีอะไรมากเลยท่านประธานถ้าเชื่อเขาว่าไม่หนีนะครับ
ไม่ต้องมีอะไรเลยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ปล่อยประกันให้ประกันตัวไปได้เลย
นี่จะเรียกประกันเขาก็มีหลักทรัพย์อะไรต่างๆไม่ให้เขาประกันให้เด็ก
ทราบข่าวนะ นะส่งทหารไป ข่มขู่บอกพ่อบอกแม่เลยอย่าให้ลูกออกมานะ
ถูกดำเนินคดีเป็นโควิดหมดอะไรต่างพ่อแม่ก็ห่วงลูกก็ไม่ให้ออกมา
มันก็เกิดม็อบผู้ใหญ่ขึ้นครับ ภาพที่สามสิบเจ็ด
เกิดม็อบผู้ใหญ่ขึ้น นะซ้ายมือม็อบฝ่าแนวกั้นตำรวจ
นั่นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเต็มไปหมดนะครับ
มีคนชวนผมด้วยนะ ท่านเสรีมาหน่อย
ช่วยปราศัยบนเวทีหน่อย ผมบอกไม่ได้หรอกครับ
ผมเป็นผู้แทนราษฎรผมมีหน้าที่ในสภานะครับ
มีอะไรก็พูดกันในสภาเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นให้ผมไปแสดง
นอกภารกิจนอกหน้าที่ของตัวเองไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ
งั้นผมไม่ได้ไปร่วมกับเขานะครับนะแล้วเป็นไงครับ
ท่านก็สั่งตำรวจปราบสินะผมเป็นตำรวจผมรู้ดีก่อนนะ
เป็นผบมาก่อนสมัยก่อนเป็นยังไงอะไรแต่ยังไง
เดี๋ยวนี้ก็รู้สั่งตำรวจมาปราบเนี่ยฉีดแก๊สน้ำตามั่ง
ฉีดสีบ้างอะไรต่างต่างนะครับแล้วก็จับกลุ่มภาพซ้ายเนี่ย
เอาปืนขู่ยิงมั่งกระสุนยางมั่งกระสุนจริงบ้างอะไรต่าง
ภาพหลังขวาสุดเป็นไงครับตาบอดไปเลยนะครับ ตาบอดแล้วยัดเยียดข้อหาให้เขา
ข้อสุดท้ายแล้วครับท่านประธานอดทนผมฟังอีกนิดนึง
หัวข้อ ริดรอนสิทธิเสรีภาพ ของสื่อมวลชน
โดยที่ไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนใดปฏิบัติเช่นนี้มาก่อนนะครับ
ลิดรอดยังไงครับ นี่แผ่นที่สามสิบเก้า
สั่งปิดไว้ทีวีสิบห้าวัน นะครับ ปรากฏว่าศาลอาญา
ท่านปิดสารสั่งยกเลิกคำสั่งของท่าน ได้ไงครับ
คำสั่งของท่านศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าท่านใช้กฎหมายถูกต้องไหม
ท่านมีความรู้ทางด้านกฎหมายไหม นะครับท่านข่มขู่ประชาชนไหม
ใช้กฎหมายไปปิดปากประชาชนหรือเปล่า พอมีข่าวเรือดำน้ำ
ก็ปิดปากสื่อเนี่ยทางซ้าย ก็เขาไม่เอาทั้งนั้นนะครับ
แล้วไม้ตายรัฐบาลก็คือว่าปิดปากสื่ออย่างเดียวนะครับ
ภาพที่สี่สิบ
เอาอีกแล้วนะครับ พอเขา วิพากษ์วิจารณ์เขาเสนอข่าว
ก็คิดเอาเองนะครับ ว่าเป็นข่าวปลอมนะ
ข่าวที่สร้างความเสียหายให้กับรัฐบาลก็ออกข้อกำหนดมาเลย
ห้ามเสนอข่าวนะครับแล้วก็ให้ดำเนินคดีตามมาตราเก้า
แห่งพรบฉุกเฉิน นะครับ ทั้งทั้งที่ออกคำสั่งไปเนี่ย
ไม่รู้ตัวเองนะ ว่าตัวเองไม่มีอำนาจ
แล้วคำสั่งมันนั้นไม่ชอบโดยกฎหมาย ผลที่สุดเขาก็ฟ้องไว้ที่ศาลแพ่ง
ขวามือนะครับ ฟ้องไปที่ศาลแพ่งศาลก็มีคำสั่งห้ามนายกใช้ข้อบังคับ
ข้อยี่สิบเก้าของพรบฉุกเฉินนี้เนื่องจากไม่มีอำนาจ
แล้วก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ
ขึ้นสไลด์นะปราชญ์ชาวกรีกนะเขาบอกคนโง่คืออภัย
พือภัยอันตรายร้ายแรงเมื่อได้กลายเป็นผู้มีอำนาจนะครับ
ผมก็ไม่ว่าท่านหรอกนะแต่ในปราบมันว่าอย่างนี้
แต่เด็กมันว่าผู้ว่าท่านว่าผู้นำโง่เราจะพาเราตายกันไปหมด
ไม่ใช่คำพูดของผมนะคำพูดของเด็กมันก็สอดคล้องกับป่าตัวนี้นะครับ
นอกจากนั้นนะครับขึ้นภาพ
สิบสอง สี่สิบสองนี่อะไรฮะโถท่านเป็นนายกท่านมีบ้านส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ
เงินทองท่านก็เยอะแยะ เอ้ยยังไม่ถึงบ้านหลวงขออภัยที
ตามนู่นให้ทุกคนเท่าเทียมกันต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ
นะสสทุกคนในขณะนี้ท่านประธานชวนก็ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สิน
เนี่ยท่านประธานที่ประชุมก็ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินแต่ท่านนายกนี่
ท่านไม่ต้องยื่นหกท่านด้วยกัน นะ นะคณะรัฐมนตรีของท่านเนี่ย
ท่านรองวิศนุเนี่ยรู้สึกมาด้วยวันนี้เมื่อเช้าเห็น
ก็ไม่ต้องยื่นได้รับการยกเว้นอะไรกันเนี่ยนะ
เป็นอภิษฎชนเลย นะครับ สี่สิบสามครับ
สิบสามใช้บ้านหลวง นะครับ ใช้บ้านหลวง ท่านก็มีสิทธิ์ใช้
ตอนเป็นผู้จัดการฐานบก แต่ผมก็กราบเรียนท่านว่า ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ
ไม่เคยมีบ้านพักเลยนะครับ จะตั้งบ้านจะจะตั้งงบประมาณสร้างบ้านพัก
ในตำแหน่งผู้จัดการตำรวจแห่งชาติก็ทำได้ แต่เขาไม่ทำกัน นะครับ
ตั้งงบไปให้ลูกน้องหมดเพราะลูกน้องยังไม่พอพออยู่พอนอนเลยนะครับ
เราไม่เอาหรอกนะไอ้งบประมาณต่างๆเหล่านี้ก็พักบ้านส่วนตัวกันหมด
ผมก็เคยเบิกค่าเช่าบ้านจนถึงตำแหน่งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
ชลบุรีเท่านั้นเอง หลังจากนั้นผมก็อยู่บ้านส่วนตัวมาโดยตลอด
ใช้น้ำหลวงไฟหลวง นะ อะไรส่วนตัวใช้ น้ำไฟส่วนตัวหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
นะครับปัจจุบันก็อยู่บ้านตัวเองไม่เคยอยู่บ้านหลวง
แต่ท่านก็อยู่บ้านหลวงนะจนกระทั่งพ้นจากตำแหน่งนายกตรี
นะครับ มาเป็นหัวหน้าคอสชเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็น นายกตรีนะ หลังการเลือกตั้งปีหกสองแล้ว
ท่านก็ยังอยู่บ้านหลวงมาโดยตลอด พอเขายื่นตรวจสอบนะครับ
ก็ช่วยกันออกระเบียบว่าบุคคลที่มียศพลเอกขึ้นไป
ยังทำคุณประโยชน์กับประเทศชาติก็อยู่บ้านหลวงได้
โอเค ออกระเบียบไม่รู้ออกย้อนหลังกันหรือเปล่านะครับ
นะ นี่คุณเรื่องไกล นะ
ที่ไปอยู่ในพักท่านก็ร้องผมมา ไปถึง ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย
อยู่บ้านหลวงได้แต่ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตล่ะ
มันผิดพรบประกอบรัฐมนูลหรือเปล่า
ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผม
เมื่อวันก่อนก็เชิญท่านมานะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรมกำลังพล

เจ้ากรมการเงินอะไรส่งมาชี้แจง

มันไม่เหมือนที่ตอนท่านถวายสัตว์นี่
ถวายสัตว์ท่านถวายไม่ครบจากปากตัวเอง

เอาคน มาลบกับผมในการบริการอีกอะไรต่าง

มันเป็นจำเลยผมไม่รู้กี่คดี

ท่านส่งตัวแทนมาไม่เป็นไร
ผมก็พิจารณาไปตามพยานหลักฐานนะครับ นะ

ก็โอเคใช้เงินส่วนตัวก็ดีนะครับ

ในเพจเขาบอกพฤติกรรมของท่านทั้งหมด

มันเหมือนขยะแผ่นดินนะครับ
ขยะก็คือสิ่งที่เขาไม่เอาแล้ว

พี่น้องประชาชนไม่เอาแล้วนะครับ

พฤติการ ต่าง

และที่ผมกล่าวอภิปรายมาทั้งหมด
เป็นพฤติการที่ไม่เหมาะสม

แต่วันนี้ผมมีเวลานะครับ

ก็ขออภิปรายพี่น้องประชาชน

นายกรัฐมนตรีอีกต่อไป